มาดูเรื่องของการปรับรามยาเสพติดกันหน่อยนะคะ
ตำรวจจังหวัดน้องคายค่ะสามารถจับกลุ่มสองหนุ่ม
ขับขี่รถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์นะคะ
เตรียมที่จะนำยาบ้า หกพัน เมตร
ส่งให้กับลูกค้าที่จังหวัดอุดรธานี
แต่ว่าไปไม่รอดตำรวจสามารถจับกลุ่มเอาไว้ได้ก่อนค่ะ
พลตำรวจตรีธนศักดิ์ฤทธิเดชภัยบูลรักษาราชการแทนรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคสี่
พร้อมด้วยตำรวจภูทรจังหวัดน้องคาย
แถลงข่าวจับกลุ่มนายนพรัชโคตคำอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
และนายธนาวุฒิสุขากรยาอายุยี่สิบห้าปี
จับได้พร้อมของกลางเป็นยาบ้ากว่า หกพัน เมตรไอซ์จำนวนหนึ่ง
และรถจักรยานยนต์บิ๊กไบท์ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนอีกหนึ่งคัน
โดยถูกจับกุมได้เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา
ขณะที่ขับขี่รถจักรยานยนต์ผ่านด่านตรวจสองห้องถนนมิตรภาพ
แต่กลับเลี้ยวเข้าซอยเจ้าหน้าที่ก็เลยขับรถดักสกัด
เรียกตรวจค้นปรากฏว่าก็พบในกระเป๋าเป้มียาเสพติดจำนวนดังกล่าวซุกซ่อนอยู่ค่ะ
ผู้ต้องหาก็ให้การยอมรับสารภาพว่ามีนายหนูไม่ทราบชื่อแล้วก็นามสกุลจริง
ว่าจ้างให้มารับยาบ้าวางไว้ริมถนนทางเข้าบ้านโนนฤษีอำเภอโพนพิสัย
ให้นำไปส่งลูกค้าที่จังหวัดอุดรธานีโดยจะได้เงินค่าจ้าง หนึ่งหมื่น บาท

แต่กลับมาถูกจับกุมได้ซะก่อนค่ะ